เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะหมอปลามือปราบสัมภเวษีไปแจ้งความ
ที่สพบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีอะค่ะบอกว่ามีผู้ชายคนนึง
บุกเข้ามาในบ้านเฉยเลยพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
แล้วบุกมาไม่ได้มามือเปล่ามาพร้อมปืน
โอ้โหแล้วก่อนหน้านี้มีโทรขู่ด้วย

มีปืนมาด้วยจนคนในบ้านก็ต้องช่วยกันจับตัวเอาไว้
สุดท้ายหมอปลาต้องไปแจ้งความนะคุณผู้ชมค่ะ
หมอปลาบอกว่าไม่รู้จักกับผู้ชายคนนี้เลย

คุณน้ำฟ้าภรรยาค่ะเปิดข้อความให้ดูนะ
เมื่อสิบสามกุมภาพันธ์มีคนส่งข้อความมา
บอกว่ามึงบอกไอ้หมอปลานะมันจุดจุดจุด
ลักษณะแบบนี้บ่อยส่งข้อความมาเหมือนแบบ

วันนี้บ่ายโมงอ้าวมีคนโทรมา

ปลายสายพูดว่าไอ้ป้าอยู่ไหน
ป้าทำของใส่เขาเขาจะเอาให้ตาย

โทรมาแบบนี้ค่ะหมอปลาบอกก็ไม่ได้สนใจอะไร

คือคงมีคนส่งข้อความหรือโทรมา

ปรากฏว่าหมอปลาบอกว่าหลังจากนั้นมีรอบสองอีกนะฮะ
เมื่อกี้บ่ายโมงใช่ไหมค่ะสี่โมงเย็นโทรมาอีกนะอ่า
แล้วก็คราวนี้มาที่บ้านด้วยนะฮะ
มาแล้วสองรอบรอบแรกไม่เจอ
ก็เลยโทรหาหมอปลานะแต่พอผู้ก่อเหตุมาบ้านรอบสองเนี่ยตอนนั้นหมอปลาเนี่ยยังมาไม่ถึงบ้าน
ระหว่างเดินทางเนี่ยโทรบอกคนที่บ้านบอกให้ระวังหน่อยนะ
เพราะว่าคนที่โทรมาเนี่ยอ้างว่าถึงบ้านแล้ว
เป็นจังหวัดเพชรชบุรีตอนนั้นน้องที่อยู่ในบ้านเนี่ยนั่งอยู่
แล้วผู้ชายคนนี้เดินเข้าไปหา คนที่บ้านก็ถามว่ามาหาใคร
ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้เอาปืนขึ้นมาจ่อหัวเลยนะฮะ
ไม่รู้จักกันเลยบอกก่อนไม่รู้จัก
แต่เมื่อกี้พอเขาโทรเขายังปากดีอยู่เลย

แล้วก่อนที่ผมจะมาเนี่ยโทรมา
เขาบอกว่าเขาก็อยากจะรักษาให้หาย

นี่พออยู่ในมือตำรวจเป็นอีกคนหนึ่งแล้วว่ะ

เขาอ้างว่าเป็นปืนบีบีกัน

เป็นบีบีกันหรืออะไรเราไม่รู้ว่าในรถเขามีอะไรอีกหรือเปล่า

ทนายโนบิตะบอกว่าได้คุยกับผู้ชายคนนี้ละที่บุกบ้านหมอปลาเอาปืนมาขู่ด้วย
สาเหตุเขาบอกว่าอยากให้หมอปลาช่วยรักษาอาการบาดเจ็บ
มีอาการเจ็บปวดตามร่างกายมาปีกว่ารักษาที่ไหนก็ไม่หาย
เขาบอกเขาเจ็บไปหมดเลยนี่ปืนที่เอามาด้วยก็บีบีกันยิงไม่ได้
เอามาป้องกันตัว แต่หมอปลาบอกโอ้โหแล้วคุณจะเข้ามาอย่างนี้ได้ยังไง ค่ะ อ้อ แจ้งว่าผมจะเจ็บตรงเนี้ย ผมจะเกิดจากสาเหตุอะไรเพราะในเพชรบุรีไม่มีใครที่ว่าแบบเล่นแบบทำไสยศาสตร์อะไรพวกเนี้ยผมก็คิดว่าเป็นหมอปลา ผมแบบปักปั๊มอะไรกับปลาผมก็ยังไม่รู้อันนั้นอะผมคิดไปเองปลาผมก็ยังไม่รู้เพราะผมจะไปถามหมอปลา ถ้าเขาแก้ได้ผมจะให้เขา
หมอปลาบอกอย่างนี้ผมก็แย่เหมือนกันมาก็มาดีแล้วกัน